ช่วงนี้ดูข่าววัยรุ่นคู่อริกันหน่อยนะคะ หลายครั้งแล้วที่เรา
รายงานข่าวกันเรื่องของการแค่บางทีมองหน้ากันไม่พอใจ
มองหน้าหาเรื่องแล้วก็จบลงด้วยกระสุนปืน
คือมันเกิดขึ้นจริงแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนะคะ เป็นวัยรุ่นที่ไม่พอใจกัน ครับ
รามเขาก็จับตัวหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวจังหวัดราชบุรีนะคะ โดยผู้ชายคนนี้ก็คือนายกิติพงษ์เกษรค่ะ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดราชบุรีในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วม ครับ
กันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ รวมถึงเขายังมีประวัติหมายจับข้อหาร่วมกันพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจาร
โดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้าย
และร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยที่ผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
เอาง่ายๆรุมโทรมหญิงอะค่ะ อีกหนึ่งหมายจับที่เคยมีอืม
ไปจับตัวได้หน้าร้านขายของชำที่ตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อที่ราชบุรีนี่แหละค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นนายกิติพงศ์คนนี้ก็รับสารภาพ
บอกว่าเป็นคนก่อเหตุยิงปืนใส่บ้านของนางน้ำค้างผาสุกวัยสามสิบแปดปี
ในพื้นที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีจริง
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่า
ย้อนไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบสาม ตุลาคมประมาณสักสองทุ่ม
นายเกริกพลนายเกริกพลเนี่ยเป็นลูกชายของนางน้ำค้างบ้านที่ถูกยิงนะคะ
นายเกริกพลเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาบ้าน ระหว่างทางเจอเพื่อนค่ะ
ก็เลยเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่องทักทาย
คือมอไซค์เขาเจอกันอะมอเตอร์ไซค์แก๊งมอเตอร์ไซค์เขาก็จะเบิ้ลเครื่องทักทายว่าเอ้ยเป็นไง
เสร็จปุ๊บพอเบิ้ลเครื่องเสร็จก็เร่งเครื่องแซงขึ้นไปข้างหน้า
ทีนี้ข้างหน้าเนี่ยมันมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ของนายกิติพงศ์เขาขี่อยู่ประมาณ สามสี่ คัน ครับ
นายกิติพงศ์ได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องข้างหลังแล้วก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งแซงเขาขึ้นไป
ก็เข้าใจว่าอ้าว เปรี้ยวนี่ท้าทายนี่หาเรื่องนี่
ขี่ตามเลยค่ะ ขี่ตามนายเกริกพลมาจนถึงที่บ้าน
แล้วก็เปิดฉากตะโกนด่าต่อว่าด้วยคำหยาบคายเลยว่า
มองหน้าทำไมอืมมองหน้าหาเรื่องเหรอเดี๋ยวเอาปืนมายิงให้ตายเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับ พูดแบบนี้เลย แล้วเขาก็ขี่กลับไป ก็ไม่คิดว่าจะมีอะไร
ถึง สิบห้า นาทีผ่านไปเท่านั้นแหละค่ะ กลุ่มของนายกิติพงศ์ย้อนกลับมาที่บ้านของนายเกริกพลอีกครั้ง
คราวนี้ไม่พูดอะไรให้เสียเวลาแล้วกระหน่ำยิงเข้าไปในบ้านหลายนัดเลย
ซึ่งเป็นน้องชายของนางน้ำค้างแม่ของนายเกริกพลอยู่ก็ถือว่าเป็นอานะคะ ครับ
ก็เลยโดนลูกหลงค่ะโดนกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บที่บริเวณช่วงท้องเข้าไป

ค่ะ นะเพราะว่าน้านั่งอยู่หน้าบ้านพอดี อืม

นางน้ำค้างก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพจอมบึงนะครับ
ยืนยันว่าลูกชายกับผู้ก่อเหตุ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอต้องติดกล้องวงจรปิดที่บ้าน
ทุกวันนี้ครอบครัวอยู่ด้วยความหวาดระแวง

เพราะว่ายังมีบางคนที่ร่วมก่อเหตุกับผู้ต้องหา

แล้วตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่นู่นเลยครับ
แถวชนบุรีเลยเพราะว่ากลัวว่าจะถูกตามมาล้างแค้น

ทีนี้พอตรวจสอบประวัติของนายกิติพงศ์ผู้ก่อเหตุไปเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย
ปีเดียวกับที่เกาะเหตุยิงบ้านนี้เนี่ยแหละค่ะ ครับ

ข่มขืนกระทำชำราวนางสาวดาวหลายครั้ง

ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหนองกลางนา
แล้วก็ที่บ้านของนายกิติพงศ์เอง
ซึ่งคดีนี้สารอนุมัติหมายจับแล้ว
เพื่อนของนายกิติพงศ์ที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ย

เหลือนายกิติพงศ์คนนี้ที่หลบหนีมาได้
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะก็มาโดนคดีนี้เนี่ยแหละค่ะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำตัวส่งสพจอมบึง
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ส่งฝากขังที่ศาลเมื่อวานนี้แล้วค่ะ
เนี่ยตอนตำรวจเอาหมายจับไปให้ดูนี่ก็นั่งคอตกเลย

ไม่ได้ค่ะแต่ไม่มีปืนแล้วน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วมั้ง